แต่ว่าก็ไปฟังข่าวเขาหน่อยแล้วกัน
เขามีหวานใจตัวจริงแล้วนะคุณผู้ชมค่ะแล้วจะบอกว่าไม่ใช่คนไทยด้วย
เป็นแฟนสาวสัญชาติเยอรมันค่ะ

เค้กให้พร้อมกับของขวัญวันเกิด

ทางนี้นะคะนักแสดงหนุ่มก็ยังแย้มถึงประเด็นงานวิวา

เร่งรัดมาเลยนะให้รีบแต่งได้แล้ว

แล้วก็ซื้อเขาอยากได้รองเท้า

เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยครับ

แล้วมีความเป็นไทยในตัวเองสูงอะไรอย่างนี้ครับ

ทุกทั้งพ่อผมแม่ผมทั้งเขาแล้วก็

เราก็ยังคุยกันอยู่อยากให้มันพร้อมทุกอย่างมากกว่านี้ เออถ้าเกิดว่าแต่งงานกันไปมีลูกกันไปคู่นี้ลูก จะต้องน่ารักโอเคมากๆเลย นะ คุณแม่เนี่ย เป็นเยอรมันคุณพ่อก็ เป็นไทยแท้อุ้ยสไตล์คมเข้ม เลย ใช่ แล้วนะคะ ตาดีตาดีตาถึง อืม เนาะ คุณ พ่อคุณแม่เขาหน้าดีอยู่แล้วไง เออ คุณแม่สวยมากเหมือนเป็นนางงามเลยอะ คุณว่า ไหม เออ ไม่ธรรมดา